เงินวันนี้จะพาไปที่จังหวัดบุรีรำ
ไปที่นั่นจะไปรู้จักกับสวนทุเรียนที่เติบโตและออกดอก
ออกผลจากการดูแลแบบพิเศษสุด

เกษตรทำเงิน
มาเดินดูทุเรียนกับสองหนุ่มใหญ่
เกษตรกรชาวสวนทุเรียนในอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
อยากจะบอกแบบตะโกนเลยว่า
บุรีรำเขามีน้ำแร่จากหินภูเขาไฟนะครับ
ชวนชาวตลอดข่าวบุกสวนปลูกทุเรียน
ในพื้นที่ดินภูเขาไฟและรดน้ำด้วยน้ำแร่ธรรมชาติ
อยู่ที่บ้านเทพพัฒนาตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำ
เจ้าของสวนก็คือลุงอาจทองเรืองอายุห้าสิบเอ็ดปี
สวนทุเรียนที่นี่มีความพิเศษสุดครับคุณผู้ชม
เพราะต้นไม้ทุกต้นเติบโตออกดอกออกผลด้วยน้ำแร่จากหินภูเขาไฟ
เพราะที่นี่เจาะบาดานรถต้นไม้ภายในสวนทุกวัน
ใช่หรือไม่ครับผู้ใหญ่วิศนุ
เพราะว่าน้ำเราเจาะลงไปประมาณสี่สิบเมตรเนี่ย

ต้องทะลุแผ่นหินไปนะครับสิบเมตรเนี่ยมันจะไปเจอเป็นหินดานหินแผ่นใหญ่ๆเลยแหละ

ขึ้นมาเลย คิดว่าตามวิเคราะห์กันเป็นน้ำแร่ครับ
โอ้โหสวนผลไม้ของลุงอาจรดด้วยน้ำแร่ทุกวัน
พื้นที่ในการทำการเกษตรจำนวนเจ็ดไร่
แล้วแบ่งเนื้อที่ปลูกจำนวนหกไร่
แน่นอนว่าทุเรียนที่ปลูกประมาณ๑๕๐ต้น
เติบโตมาจากน้ำแร่หินภูเขาไฟล้วนครับ
อาจตั้งใจปลูกสวนผลไม้
ไว้ให้ลูกหลานได้สืบทอดสวนต่อ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับลุงอาจ
พอปลูกมาก็เลยมีที่ปรึกษา

เขามาทำสวนอยู่ที่ น้องขนาดเถิงสาง
ก็เลยให้เขามาช่วยดูเรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมน
แล้วลูกค้าที่มาซื้อทุเรียนมาจากไหนบ้างครับลุงอาจ

แล้วก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านพี่ๆน้องๆจองหมดแล้วเนี่ย
แหมพอถามถึงลูกค้ามาจากไหนบ้าง
ลุงอาจถึงกลับยิ้มกว้างเลยนะครับ
กลายเป็นว่าตอนนี้ทุเรียนในสวนลุงอาจถูกจองหมดแล้วครับ
ซึ่งราคาขายอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมครับ

เป็นทุเรียนที่ปลูกอยู่บนพื้นที่ดินภูเขาไฟ
และแหล่งน้ำแร่ชั้นดี
จึงทำให้ผลผลิตทุเรียนมีอัตลักษณ์ความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร
ก็คือผิวนอกกรอบ
เนื้อในนุ่มละมุนเหมือนคัสตาร์ดครีม
รสชาติหวานมันเนื้อแห้งไม่มีน้ำเยิ้ม
หากใครได้ทานแล้วต้องติดใจในรสสัมผัสไปตามตามกัน
เกษตรกรที่รู้จักใช้ทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่าแบบนี้
ก็ทำให้สวนแห่งนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ
เขาบอกว่าอร่อยมากอร่อยยันเปลือกเลยน้องใบตองลองไหม
ปกติไม่ถนัดทานถนัดโดนฟาดอย่างเดียว
ทุเรียนนะคุณ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นมีโอกาสลองไปซื้อทานกันดูนะจ๊ะ